มาดูเรื่องงูจงอางนะฮะคราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดนะครับ
คุณผู้ชมครับคราวนี้มันไปอยู่ตรงไหนรู้ไหม

ไปอยู่บนยอดไม้นะครับงูจงอาง
ตัวเกือบสี่เมตรไปอยู่บนยอดไม้

นี่ครับที่บอกครับยาวเกือบสี่เมตร
ในสวนหลังบ้านเลขที่๑๗๐หมู่๒
ตะบนเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดครับ
กู้ภัยพยายามไล่งูให้มันลงมานะครับ
โดยใช้ไม้ไผ่ผูกต่อกันให้ด้ามมันยาว

แต่ยิ่งไล่มันยิ่งเลื้อยขึ้นเลื้อยขึ้นเลื้อยขึ้นสูงไปกว่าเดิม

ก็ปีนเลยฮะหลังจากทำแบบนี้ไม่สำเร็จ

แต่มันจับด้วยความยากลำบากครับ
งูมันเลื้อยหนีตลอดเวลาชั่วโมงกว่าแล้วยังจับไม่ได้เลย

ต่อไม้แล้วนะครับปีนขึ้นไปแล้ว

กู้ภัยบอกขออนุญาตเจ้าของบ้านตัดกิ่งหน่อย

มันหล่นลงมาครับในที่สุดครับ
แล้วก็ต้องรีบวิ่งไปตะครุบมันอีกนะ
แล้วโอ้โห แล้วมันมืดด้วยนะพี่
ใช่ครับตามจับจับหางมันจับ
เอ้ยได้แล้วระวังมันแว้งระวังมันแว้งพี่

นี่แหละครับพอจับได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
มันเป็นงูจงอางเพศเมีย
ยาวสามเมตรหกสิบเซนติเมตร

นี่ดูแรงมาดิดูพี่คนที่ตัวใหญ่นะ

คุณพิธีวรรัฐพี่เขาเป็นเจ้าของบ้าน

เนี่ยแม่มันมีงูตัวใหญ่เลยนะ

พอลูกบอกก็มาดูตัวใหญ่จริงแหละ
ทำอะไรไม่ถูกมือไม้สั่นไปหมดนะฮะ
ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับ

โอ้โห ใหญ่จริง